คุณผู้ชมคะมาแสดงความยินดีให้กับคู่บ่าวสาวป้ายแดงกันบ้างดีกว่านะคะ
สมรักสมรสกันไปอีกหนึ่งคู่แล้ว
สำหรับกิจดันัยนักแสดงหนุ่มวัยสามสิบห้าปี
คบหาดูใจกับแฟนสาวนอกวงการมานานถึงสิบเอ็ดปี
แฟนเขาชื่อแนนแพรวนิดนะคะ
ซึ่งได้เข้าพิธีรดน้ำสังเมื่อเช้านี้ที่บ้านพักในเลิศ
โดยมีเกรทวรินทรนำทีมเฮเพื่อนเจ้าบ่าว
ซึ่งสินสอดทองมั่นเขาบอกว่ากิกจัดเต็ม
รวมไปถึงเรือนหอกว่าสิบล้านบาทคุณพระ

งานนี้บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
คือจริงแล้วหนุ่มกิกเนี่ยนะเห็นหน้าแล้วร้องอ๋อทันที
เพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงของเรามานาน
แต่เรื่องความหวานเนี่ยดิฉันไม่ค่อยเห็นเขาประกาศผ่านสื่อสักเท่าไหร่

แต่จริงเขาคบหาดูใจกันมานานถึงสิบเอ็ดปีแล้วนะคะคุณผู้ชม

ก็ขอให้มีลูกสมใจเร็วแล้วกันนะคะ